อีกหนึ่งอย่างค่ะถ้าดื่มมาขอร้องเลยนะคะอย่าขับอย่าขี่
คือบางคนอาจจะมีคำถามไงว่าอ้าวถ้าคุณออกกฎหมายมาว่าเมาไม่ขับ
แล้วผมจะกลับยังไงคือต่างจังหวัดมันไม่ได้สะดวก
เหมือนในเมืองที่บางทีเอ๊ะมีแท็กซี่บ้างมีเอ่อ
ขนส่งต่างนานาที่เราสามารถเรียกได้ตลอดเวลาใช่ไหมคะ

แล้วเมาเหล้าหนักมากอะแล้วมอเตอร์ไซค์มันต้องอาศัยการทรงตัวค่ะ
ล้มกลิ้งกระเท่เร่เลยบาดเจ็บไปกู้ภัยก็ต้องรีบมาช่วย
มาช่วยปุ๊บเอ๊ะอะไรมันหล่นอยู่ใกล้นะ
หยิบขึ้นมาดูโอ้โหยาบ้าก็มา

โป๊แตกจ้าเข้าคุกไปเลย

ตรวจสอบที่จุดกลับรถหน้ากองพันธหารมาที่ สิบห้า
ได้รับแจ้งเหตุมาไงว่ามีมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้ม

เจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลชัยสถาน
ก็เลยรีบเข้ามาลงพื้นที่แล้วก็เนี่ยค่ะ

ปรีชาตั้งอิสราวุฒิกุลอายุสามสิบเก้าปี

มอเตอร์ไซค์ล้มก็จะเป็นแผลถลงถลอกกันหน่อยอะเนาะ

ล้มอยู่ทะเบียนกไก่มมททเก้าเจ็ดหกน่านนะคะ

ถามชุดกู้ภัยก็ได้ความมาว่า
จังหวะที่กำลังแบบช่วยประถมพยาบาลนายปรีชาอยู่นี่นะ
เห็นอะไรไม่รู้สีส้มอะมันร่วงออกมาจาก

มันเป็นสีส้มแล้วก็อยู่ในถุงพลาสติกอีกที
เขาก็เอ๊ะมันอะไรหล่นของเขาหล่น

คว้ามาดูโอ้โหยาบ้าเจ็ดเม็ดถ้วน

ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยเลย
สอบถามเบื้องต้นนายปรีชาให้ปากคำไม่ได้

ตำรวจก็บอกอะคุมตัวไว้ก่อนเอาให้ส่างก่อน

เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยว่าไปเมาจากไหนมา
และไอ้ยาบ้าเจ็ดเม็ดเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไง
เจ็ดเมตรนี่จริงเกือบจะถึงขายแล้วนะ

ตอนเบื้องต้นเนี่ยนะคะโดนข้อกล่าวหาไปทั้งหมด

แต่เดี๋ยวถ้าสั่งแล้วได้คุยกันอาจจะเผลอมีโดนเพิ่มอีก